มาพบกับคุณภาววิกลิ่นประทุมครับ
ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
วันนี้จะมีเรื่องของการออมหุ้นอัตโนมัติมาฝากเขาทำอย่างไร

เดี๋ยวนี้ออมหุ้นอัตโนมัตินี่มันทำได้ด้วยเหรอครับ

ใช่ปกติเราใช้คนออมใช่ไหมคือวินัยไม่เพียงพอ

จริงบัวหลวงทำมา ห้า ปีแล้ว นะครับ
แต่ปกติต้องมีเงิน สาม ล้านขึ้นไปถึงจะใช้ได้
อันนี้เดี๋ยวมาคุยกันว่าหลักการออมหุ้นโดยใช้หุ่นยนต์
ตอนนี้ไม่ต้องสามล้านแล้วนะเดือนละหมื่นใช้ได้แล้ว

นะครับซึ่งพูดง่ายเปิดโอกาสให้นักลงทุนทั่วไปมากขึ้น
คือแต่ก่อนมันมีอยู่แล้วแต่ว่าต้องลงทุนสามล้านถึงจะใช้ได้

ตอนนี้ก็จะเปิดมาให้หมื่นบาทต่อเดือนก็ใช้ได้ แล้วอ๋อ

นะครับอะเดี๋ยวมาคุยกันก่อนว่าจริง ๆ แล้วการออมออมอัตโนมัติเนี่ย

ซึ่งไอ้การออมออมในหุ้นเนี่ยมันให้ผลตอบแทนอย่างที่คุยเนี่ย
ตามตลาด นะครับตามตลาดคือให้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อ ปี อืม ครับ
แต่ไม่ให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกปีนะแต่หมายถึงว่าในระยะยาวคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ซึ่งโครงการออมแบบนี้จริงหลักการเนี่ย
คือเราอยากให้คนส่วนใหญ่ได้สัมผัสว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนคนรวยเนี่ยที่เขา
ที่เขาพอร์ตที่เขาโตเนี่ยมันไม่ได้โตจากเงินต้น
คือหลายคนนึกว่าคนรวยเพราะคนเงินต้นเยอะ ครับ
แต่จริงไม่ใช่คนที่รวยส่วนใหญ่เพราะดอกเบี้ยมันเยอะ
ผมเทียบให้ดูก็ได้สมมุติว่าดอกเบี้ยวันนี้คุณคุณฝากเดือนละ หมื่น บาทเนี่ย
ฝากธนาคารไม่ได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
คุณฝากไป สิบ ปี คุณก๊อฟทราบไหมว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ มัน

ฝาก สิบ ปีนะ เออฝาก สิบ ปีเลยนะ เดือนละ หมื่น เลยนะ นะครับ อ่า ครับ อืม
น้อยไหม อย่าฝากเลย น้อย
แต่ถ้าเกิดฝากไว้ในพวกตัวอย่างนี้
อย่างถ้าเป็นหุ้นอย่างนี้นะครับโดยค่าเฉลี่ย

เนี่ยสิบสองเปอร์เซ็นต์นั้นแปลว่าถ้าถ้าใช้เวลาเท่ากันวางวางเงินเข้ามา
ตัวดอกเบี้ย ตอนเนี้ย สิบ ปีเนี่ย จะกลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านแล้วดอกเบี้ย ครับ อืม อืม

แล้วถ้าถ้ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยผมผมจะยกตัวอย่างให้นะ

ล้านคืออะไรนะทำทำเหมือนเดิมเลยนะ
แต่ทำทั้งหมดเนี่ยมีตัวเลขมา สี่สิบ ปี

ปีเนี่ยเงินมันจะกลายเป็น หนึ่งร้อย กับ สาม ล้านบาท

ดอกเบี้ยดอกเบี้ย เก้าสิบแปด ล้าน

นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าจริงเงินต้นนิดเดียวเอง

คนที่มีเงินร้อยล้านเนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่ว่าเขามีเงินเริ่มต้นร้อยล้านแล้วถึงเขาจะมีร้อยล้านถูกป่ะ

แต่ปล่อยให้มันทบต้นทบต้นทบต้นทบต้น
คนที่รวยทบต้นเนี่ยถามว่าก็คือคนที่แบ่งเงินวางเงินลงทุนเป็น

นะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ที่บอกเนี่ยเข้าตลาดเนี่ยไม่ได้ลงทุนนะ

เขาเป็นแค่นักเกรงกำไรซื้อมาขายไป

นะครับสำหรับคนที่อยากสนใจในการลงทุนในหุ้นแบบอัตโนมัติ

ข้อที่หนึ่งนะครับไม่ต้องเลือกหุ้น

ปัญหาคือคนส่วนใหญ่มาคุยเนี่ยบอกว่า
โอ้อยากออมหุ้นนะแต่เลือกหุ้นไม่เป็น

แต่ถ้าเลือกหุ้นไม่เป็นเลยเนี่ยนะครับ

โครงการนี้ถ้าคุณสนใจเนี่ยมันออมเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน

เดือนละหมื่นนะครับขั้นต่ำคือเดือนละหมื่นนะครับ
นะครับ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวผมจดเบอร์ก่อนนะฮะ

ก็คือแทนที่เราจะออมเองเราใช้หุ่นยนต์ออมให้เลย

โดยก็ก็เนี่ยเสียแค่ประมาณเนี้ยนะครับ
เดือนละหนึ่งหมื่นบาทแล้วออมทบไป

เราสามารถทนทานต่อการทนรวยได้ไหม

แต่ถ้าเราฝากเงินฝากธรรมดา

ซึ่งวันนี้ผมว่ายุคนี้มันไม่ได้ยุคที่

คุณได้เงินทบที่บอกเมื่อกี้ร้อยล้านก็มาจากตรงนี้

เวลาเราเราเข้ามาในโครงการแบบนี้

ตอนที่มันย่อลงมาอย่าอย่าทำแบบคนส่วนใหญ่

คือคนในตลาดหุ้นส่วนใหญ่เล่นหุ้นแบบนี้นะ

ทุกครั้งที่แพงฉันซื้อทุกครั้งที่ถูกฉันขาย

ถ้าจะซื้อเพิ่มซื้อได้พอร์ตจะยิ่งโตมาก

ชอบไปมองวิธีการใช้เงินของเขาซึ่งส่วนใหญ่คนรวยเวลาใช้เขาใช้เงินที่มันเสียได้ ส่วนใหญ่จะใช้มาจาก passive จะเป็นเงินที่จริงๆเขาไม่ได้หาด้วยซ้ำ นะก็คือพูดง่ายเงินนั้นเป็นเงินที่เขา ครับ ครับ อืม
ไม่ได้ใช้คือเงินนั้นเป็นเงินที่เขาเสียได้ว่างั้นเถอะแต่ส่วนใหญ่เราไปมองวิถีชีวิตแบบนั้น

วิถีการสร้างตัวคนรวยเขาสร้างแบบนี้

อย่างร้อยล้านจริงดอกเบี้ยเขาได้ เก้าสิบ กว่าล้าน

ถามพันล้านนี่ผมยังคำนวณมาให้เลย อืม

ใช้ตัวเลขเท่ากันเลยนะ หกสิบ ปีเนี่ยนะครับ
ปีเนี่ยได้ พัน กับ สี่ ล้านบาท

นั้นจริงแล้วเราต้องเข้าใจใหม่ว่าจริงแล้ว
หลักการที่ที่สร้างเนี่ยคนคนรวย

ข้อที่ ห้า คือเวลาจะเปลี่ยนชีวิตเรานะครับ
เพื่อนที่ดีที่สุดในการลงทุนไม่ใช่จำนวนเงินก้อนใหญ่ ครับ

และเงินที่เราสามารถ ทนรวยได้
ไอ้เงินที่สามารถทนรวยได้มันคือเงินอะไรรู้ไหมมันคือเงินเย็น

คือเงินเย็นหลายคนหลายคนนึกว่าเงินใหญ่
เงินใหญ่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ในตลาดการลงทุนเลย
เงินใหญ่เนี่ยมันมาแล้วไปส่วนใหญ่พวกนี้เงินร้อน
แต่เงินที่ทำให้คนสามารถรวยได้เนี่ย

คือเงินที่ตัดออกมา แล้ววางให้มันเย็นได้
เพราะความผันผวนเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ย
คนหวือหวาไปในในตลาดหุ้นทุกคนโอ้โหขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงผ่านบนขึ้นลงหมด

เพราะคุณไม่สามารถทนถือในสิ่งที่มันขึ้นได้
ทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยไอ้หุ้นดีๆ หลาย ๆ ตัวที่เราเห็นเนี่ย
ไม่ใช่หลายตัวหุ้นดีทุกตัวเนี่ยมันเป็นหุ้นสิบเด้งร้อยเด้งหมด
ครับ นั่นแปลว่าเงินสามารถขึ้น สิบ เท่าร้อยเท่า
โดยที่คนส่วนใหญ่เนี่ยคุณก๊อฟสังเกตป่ะไม่เคยสัมผัส
คือหาไม่ได้เท่าไหร่มันก็โตเท่านั้น

เพราะในอดีตดอกเบี้ยธนาคารมัน สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทุกคนสัมผัสหมดใช่ครับ
ผมจดเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม

เราจะเอา สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันต้อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ห้ามขายนะ
แต่คุณต้องทนรวยได้กับเงินเย็นที่คุณมีถูกไหม
ต้องตัดได้หมื่นนี้ต้องไม่แตะนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมสนใจลองดูนะฮะ

ใครอยากรวยแต่ว่าต้องทนรวยเป็นนะครับ
ลองเข้าไปศึกษาดูกับหลักทรัพย์บัวหลวงนั่นเองนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณภาววิกลิ่นประทุมนะครับ
ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ที่มาให้ข้อมูลกันนะครับขอบคุณครับ ครับผม